คุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
เรื่องโรคภูมิแพ้โอ้โหไปเจอพี่อู๊ดเป็นต่อ
งงค่ะคุณผู้ชมแกบอกว่าแกเป็นโรคภูมิแพ้แบบแปลกค่ะ
ไม่ได้แพ้อากาศแพ้ฝุ่นนะคะแต่แพ้อาหารเกือบสี่สิบชนิด
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้ว
อู๊ดเป็นต่อแกเกิดอาการแปลกกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เลยลองไปเช็คกับคุณหมอนะคะปรากฏว่าเป็นโรคแพ้อาหารเกือบทุกชนิดนะคะกิน
คุณผู้ชมแล้วถ้าแพ้หนักนะคะอาจถึงขั้นหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีไปเลยล่ะค่ะ
เป็นภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ที่ไม่ใช่แพ้ธรรมดา แพ้ทุกอย่าง แพ้อาหารเกือบ สี่สิบ ชนิด
กินได้เฉพาะหมูกับเนื้อ แต่อย่างอื่นพวกถั่วพวกปลาพวกไก่พวกไข่เอ้ย
เราแพ้ว่ะ ก็ต้องเลิกงดทานแต่พวกนี้ไม่ไม่ใช่ว่าทานไม่ได้เลย แล้วทำยังไงคะพี่
บางทีแบบสมมุติเราทานไก่หนึ่งครั้ง อีกหนึ่งเดือนคุณถึงจะทานได้ ค่ะ
ว่างก็ต้องไปเช็คร่างกายนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะป่วยด้วยโรคอะไรกันบ้างเนาะ
ให้สังเกตร่างกายตัวเองแล้วกันว่ามีความผิดปกติยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคภูมิแพ้มันก็มีหลากหลายรูปแบบ
อันนี้ก็เป็นเหมือนภูมิแพ้อาหารแฝงอย่างหนึ่งนะคะรักษาสุขภาพกันด้วย